ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกริ่นเอาไว้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอถูกใครก็ไม่รู้ค่ะ

แล้วเอาเก้าอี้เหล็กเนี่ยฟาดศีรษะเธอไม่ยั้งได้รับบาดเจ็บ
ต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านค่ะ
โทรแล้วก็ไปยืนอยู่หน้า อ่าแล้วก็มีคนตามมา ใช่ โอ้ยไม่ได้มาคนเดียวนี่หว่า

เนี่ยค่ะจะเห็นว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยปีนกระโดดข้ามรั้วออกมา
ออกมาแล้วค่ะผู้หญิงออกมาก่อน
คือผู้ที่บาดเจ็บก็คือคุณน้ำหวาน
สภาพของเธอคือศีรษะแตกเลือดไหลอาบหน้าเลยค่ะ
ที่ขาขวาก็มีแผลฉีกขาดด้วย
บอกว่าถูกทำร้ายที่บ้านค่ะ
บ้านอยู่ห่างจากโรงแรมประมาณหนึ่งกิโล
แล้วเธออยู่คนเดียวอยู่ในห้องนอน
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี

อย่างที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วที่เราไม่เห็นก็คือเธอบอกว่า
เอาเก้าอี้เหล็กทุบที่หัวของเธอหลายครั้ง

หลังจากนั้นก็เลยเดินออกจากบ้านมาขอความช่วยเหลือ
จากเพื่อนที่ทำงานอยู่โรงแรมนี้ค่ะ
เข้ามาตรงไหน เข้ามา ค่ะ ปีนปีนเข้าหน้าประตูบ้านค่ะ ค่ะ ปีนเข้ามาในบ้านเราเลย แล้วไงต่อตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ เป็นเหมือนเอ่ออ๋อ กำลังทาลิปสติก ค่ะ อ๋ออยู่หน้าบ้านเหรอ แล้วหลังจากนั้นล่ะ อ๋อ ก็เข้ามาเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาตี เคย
มีเรื่องบาดหมางกับเขาไหม
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีการทำร้ายร่างกาย
แต่ประเด็นและสาเหตุเนี่ยเจ้าตัวบอกยังไม่รู้
มาดูกันค่ะเพราะว่าไปคุยกับนายออมสิน

ก็บอกว่านางนางสาวหวานเนี่ยนะคะ

อันนี้คุณพ่อเขาบอกแล้วก็มักจะอารวาสก็พาไปบำบัดหลายครั้ง
กลับมาก็เสพอีกก็เลยต้องให้อยู่คนเดียว

แล้วก็ใช้วิธีแวะมาเยี่ยมเอาข้าวมาส่งแทน
ส่วนเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมนางสาวหวานถึงถูกทำร้ายค่ะ
ก็คือที่คึดๆอยู่ ก็เดี๋ยวครับยังรอรอพ่อครับ พ่อสิไปแจ้งความบ่ รอถามก่อนเตี๋ยรอถามไอ้หวานก่อนเตี๋ย ต้องถามมันว่าผู้ใดมาตีผู้ใดมา คุณหวานยังไม่รู้นะคะว่าใครทำเธอก็บอกไม่รู้ไม่รู้จัก
อยู่ข้างบ้านเธออยู่ซอยตรงข้ามบ้าน
เธอนะคะเพราะฉะนั้น ทางผู้สื่อข่าวเราเนี่ย
ตามไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้
แต่ว่าไม่เจอไปเจอแม่ของเขาแทน
แม่บอกว่าสงสารนางสาวหวานนะ

แล้วอ้างว่ามักจะมีผู้ชายเอายาบ้ามาให้เสพ

เมื่อวานนี้ขณะที่เธอยืนอยู่หน้าบ้านพร้อมลูกชาย
นางสาวหวานนี่แหละเดินมาตระโกน

คือมาแบบนี้ทุกวันจนลูกชายฟิล

พอกลับมาลูกไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าตะโกน
ต่อว่านางสาวหวานนะคะ
เนี่ยค่ะคือบ้านบ้านที่นางสาวหวายอยู่เนี่ยเป็นบ้านญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว
นะคะแล้วลูกหลานเจ้าของบ้านก็เอากุญแจมาล็อกแต่นางสวรรค์เนี่ยปีนเข้าไปอยู่ในนั้นค่ะ
มันจะวืดวืดวืดวืดขึ้นเลย มันศูนย์โดดข้ามหัวไว้สันเดียวไป